ตลอดตลาด
ตลอดตลาดมาแล้วจ้าแหมสัปดาห์นี้ใครๆก็บ่นว่าราคาเนี่ยมันปรับขึ้นเยอะจังเลย
ไปดูซิว่ามีราคาสินค้าอะไรที่ปรับขึ้นบ้างเนาะ
หมูเนื้อแดงอันนี้ปรับมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ เจ็ดสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวคงที่นะคะสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองนะคะ

ปลานินค่ะห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่งนะคะแปดสิบบาทต่อเข่ง
ปลาสลิดค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ปลาช่อนเลี้ยง๑๖๐บาทต่อกิโลกรัม